เราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการตามคดีใหญ่ในบ้านเมืองเราในขณะนี้นะครับ
ก็คือคดีที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ที่เข้าไปทุจริตงบประมาณต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับวัดนะครับแล้วก็โรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ
วันนี้หนึ่งในพระสงฆ์ที่หลบหนีไปในวันที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มที่วัดนะ
ถ้า วันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นอดีตพระพรหมสิตด้วยนะ
เจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
นำไปฝากขังต่อสารศาลก็ไม่ให้ประกันตัว
ก็ถูกควบคุมตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
คุมตัวไว้ที่นั่นระหว่างการดำเนินคดี
ก็มีกระแสข่าวตั้งแต่เช้าลูกศิษย์บอกว่าจะไปมอบตัว
สุดท้ายก็ไปถึงสักประมาณก่อนเที่ยง
ก็มีการสอบปากคำอยู่นานนะคะสามชั่วโมงได้นะคะใช่
ทีแรกก็เอ๊ะจะไปต่างประเทศแล้วหรือยังไร

ก็ตกลงก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแหละแต่ว่าประสานผ่านลูกศิษย
แล้วก็มามอบตัวนะครับวันนี้มามอบตัวที่กองปราบราม
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็ประสานผ่านทางลูกศิษย์มานะครับ
มีทนายความที่เดินทางมาด้วยเตรียมเงินกว่าหกล้านบาท
เพื่อมาขอยื่นประกันตัว อดีตพระพรหมสิตนะครับ
หลังจากที่มามอบตัว ก็ช่วงก่อนเที่ยงเล็กน้อยนะครับ
พระพรหมสิตที่มีผู้มารอกันตั้งแต่เช้าเนี่ย
ก็เดินทางมามอบตัวกับกองปราบนะครับ
หลังจากนั้นกองปราบก็สอบปากคำอยู่สามชั่วโมงกว่า
แล้วก็นำตัวไปขออำนาจสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางฝากขัง
ในคดีที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินทอนวัด
ตลอดเวลาที่เดินทางไปแล้วก็อยู่ในขั้นตอนต่างของการดำเนินคดีนะครับ
ตำรวจไม่ได้นำตัวมาปรากฏกับสื่อมวลชนเลยนะ
ค่ะคือสื่อไม่เห็นเลยค่ะสื่อไปรอกันตั้งแต่เช้านะคะ
ตั้งแต่มีกระแสข่าวว่าจะไปมอบตัวจนไปถึงก่อนเที่ยง
สอบสวนสอบปากคำสามชั่วโมงเนี่ยไม่เห็นเลยนะคะไม่เห็นตัวเลยนะคะ
แต่ตำรวจเขายืนยันว่ามาแล้วมาเรียบร้อยแล้ว

ตำรวจกองปราบรามก็จัดกำลังคุมเข้มมาแล้วครับ
จนกระทั่งนำขึ้นรถตู้นะฮะแล้วก็ไปที่ศาลนะครับ
ก็ไม่มีการให้สัมภาษณ์อะไรเป็นพิเศษนะฮะตรงนี้ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ
โดยอดีตพระพรหมสิตก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
จากกรณีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการทุจริตเงินทอนวัดในล็อตที่สามที่ทาง

ก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำไปสามชั่วโมงแล้วก็
มีกระบวนการที่ให้แพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจ

เพื่อจะได้ยืนยันว่าขั้นตอนการสอบสวนสอบปากคำสามชั่วโมงกว่า

ทีนี้ย้อนให้คุณผู้ชมเห็นภาพค่ะว่าสาเหตุที่ทำให้อดีตพระพรหมสิตเนี่ย

ก็คือเป็นการพบเส้นทางการเงิน
โอนให้กับบุคคลภายนอก
มีการเจอบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของอดีตพระพรหมสิต

แล้วเงินหมุนเวียนเนี่ยกว่าร้อยสามสิบล้านบาท
การทุจริตเงินงบประมาณเนี่ยนะคะแบ่งเป็นสองปีนะคะสองช่วง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเป็นในส่วนของงบประมาณสนับสนุนโรงเรียนพระปริยัติธรรมของวัดสะเกต
กว่า แปดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ทั้งที่วัดสะเกดไม่มีการจัดตั้งโรงเรียนพระปริยติธรรมนะคะ

ส่วนอีกช่วงปีหนึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อย
ในช่วงปีห้าเก้าเนี่ยจะแบ่งเป็นสองโครงการ

งบประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านบาท
ถูกนำไปกระจายให้วัดสองแห่ง
ในต่างจังหวัดนะคะรวมแล้วเนี่ยแปดล้านบาท
แล้วก็มีการทอนคืนให้วัดสะเกดยี่สิบเก้าล้านบาทนะคะ
คือได้มา๓๗ได้เงินทอนมา๒๙
ส่วนโครงการศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนา
งบประมาณ สามสิบสอง ล้านบาท
ตำรวจพบว่างบนี้ค่ะ
ไม่ได้เอาไปใช้ธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนาอะไรเลย
แต่ถูกโอนเข้าบัญชีของนางสาวนุชราสิทธินอก ยี่สิบห้า ล้านบาท
นายธีรพงศ์พันธ์ศรีห้าล้านบาท
ก็เลยเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินด้วยนะคะ
ดังนั้นรวมปีห้าเจ็ดปีห้าเก้าทุจริตไปกว่า๑๓๐ล้านบาทนะคะ
อันนี้เป็นคดีที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งข้อหาแบบเห็นเลยนะ
ที่มีพยานหลักฐานนะครับก็ต้องไปสู้คดีกัน
ไม่นับคดีที่เป็นรายงานข่าวจากชุดสืบสวนของกองปราบนะ
เรื่องสายสัมพันธ์ต่างกับคนที่เป็นเจ้าของร้านสังขพันธ์ในเครือข่าย
เรื่องการ เรียกร้องเงินทองต่างในการ เลื่อนสมณศักดิ์
ให้กับพระที่อยากเลื่อนสมณศักดิ์อะไรพวกนี้นะครับ

ใช่ ก็ในช่วงเย็นนะครับตำรวจกองปราบรามได้นำตัวอดีตพระพรหมสิทธิ์
ไปส่งฝากขังยังสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ
พิเคราะห์แล้วเห็นว่าพนักงานสอบสวนยังมีความจำเป็น
ต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อีก
อนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาเป็นเวลาสิบสองวันตามคำร้องในผลัดแรกนะครับ

เพราะฉะนั้นก็เลยต้องถูกคุมตัวไปคุมขังไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันที
ทนายความของอดีตพระพรหมสิตบอกว่าเมื่อสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็คดีนี้ก็มีอัตราโทษสูง
วันพรุ่งนี้ก็จะยื่นอุทธรณ์ในคำสั่งขอปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้งหนึ่ง
แต่วันนี้เนี่ย อดีตพระพรหมสิต ไม่ได้เปล่งวาจาศึก ไม่ได้เปล่งวาจาลาศิกขา
แต่อย่างไรก็ตามตามหลักการแล้วก็ต้องขาดจากการเป็นพระไปโดยปริยาอยู่แล้ว
โดยไม่ต้องเปล่งวาจาก็ถือว่าเป็นตามกฎหมายนะครับ
ขณะที่ในระหว่างการพิจารณาฝากขังก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักพุทธมาร่วมฟังการพิจารณาด้วย
และวันนี้ไม่ได้มีการนำพระพิสุชั้นผู้ใหญ่ มาทำการศึกพระนะ
คือเมื่อพระพิสุสงฆ์ ต้องคดีต้องมีการจำคุกหรือว่าถูก กักขัง
ก็ต้องขาดจากการเป็นพระทันที
เนี่ยค่ะแล้วก็จากการควบคุมตัวพระเถระชั้นผู้ใหญ่ดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศค่ะ เรื่องถอดถอนสมณศักดิ์พระและอดีตพระเถระนะคะ
ที่ถูกดำเนินคดีในคดีเงินทอนวัดเจ็ดรูปด้วยกันลองเข้าไปดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ
ราชกิจจานุเบกษานะคะมีข้อความบอกว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
ด้วยปรากฏว่ามีกรณีพระภิกษุ ถูกกล่าวหาว่ากระทำการทุจริตและถูกดำเนินคดีอาญา
ในความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ และปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริต
อาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายอาญาและความผิดฐานร่วมกันฟอกเงิน
จึงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอดถอนสมณศักดิ์เจ็ดรูปดังนี้ค่ะ หนึ่ง
พระพรหมสิทธิ์หรือธงชัยสุโขวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร สอง
พระพรหมเมธี วัดสัมพันธวงศารามค่ะ สาม
พระพรหมดิลก วัดสามพระยา สี่
พระราชอุปเสนาภรณ์หรือพระเมธีสุทธิกร วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
ห้า พระราชกิจจาภรณ์สมณศักดิ์เดิมคือพระวิจิตรธรรมาภรณ์นะคะ
วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร หก
พระอัฐกิจโสพล วัดสามพระยา เจ็ด
พระศรีคุณาภรณ์วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้น
ไปค่ะยกเว้นลำดับที่สาม ห้า หกและเจ็ด
ก็คือมีผลตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นวันที่ถูกจับกลุ่มและสละสมณเพศ
ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ก็ในส่วนของพระพรหมสิตเนี่ยก็ยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่ถูกถอดถอนด้วยนะครับ
โดยที่ประชุมกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับก็คือตำแหน่งประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูต
ไปต่างประเทศ ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งนะฮะที่พระพรหมสิทธิ์ถูกทางมศเขาถอดถอนไปนะครับ
วันนี้นายสิบบวรแก้วงามรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เปิดเผยภายหลังการประชุมกรรมการมหาเทราสมาคมในวันนี้
ว่าที่ประชุมมีมติสำคัญในการรับทราบหลายประเด็นด้วยกันทั้งเรื่องการถอดถอนตำแหน่งและการแต่งตั้ง
ก็ประกอบด้วยที่ประชุมรับทราบและเห็นชอบให้กรรมการมหาเถระสมาคมสามรูป
ผัวพันเกี่ยวกับคดีทุจริตเงินทอนวัดพ้นจากตำแหน่ง
ได้แก่อดีตพระพรมเมธีวัดสัมพันธวงศาราม
อดีตพระพรมดิหลกวัดสามพระยาและอดีตพระพรหมสิตวัดสะเกต
นอกจากนี้ยังมีมติให้ถอดถอนอดีตพระพรหมสิทธิ์พ้นจากตำแหน่งประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศด้วยนะครับ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
ท่านได้มีพระบัญชาให้กรรมการมหาเถรสมาคมจำนวนสามรูป
ซึ่งประกอบไปด้วย พระพรหมเมธี วัดสัมพันธวงศาราม กรุงเทพมหานคร
พระพรหมดิลก วัดสามพระยากรุงเทพมหานคร
พระพรหมสิทธิ์ วัดสระเกศ กรุงเทพมหานคร พ้นจากตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป
แต่เนื่องจากว่าพระพรหมสิทธิ์นะครับ ยังได้ดำรงตำแหน่ง
ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตในต่างประเทศอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งตำแหน่งนี้ มหาเถรสมาคมได้มีมติแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ และในวันนี้กรรมการมหาเถรสมาคม ได้มีมติให้
พรหมสิทธิ์ พ้นจาก ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตในต่างประเทศ อ่าก็ พ้นจากตำแหน่งประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตในต่างประเทศด้วยนะครับ
พรหมสิทธิ์นะครับเมื่อมีการถอดถอนแล้วก็มีการแต่งตั้งด้วยนะครับวันนี้
มีเรื่องของการแต่งตั้งผู้รักษาการ
ในกรณีที่มีพระเถระพ้นจากตำแหน่ง
แล้วก็ถูกถอดถอนจากสมณศักดิ์
โดยที่ประชุมมหาเทราสมาคม
มีการแต่งตั้งให้พระเทพวิสุทธิโมลี
จ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาส
ให้เป็นรักษาการเจ้าคณะภาคสิบ

แต่งตั้งพระธรรมสุธีเจ้าอาวาสวัดหัวลำโพง
เป็นรักษาการเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร

แล้วก็แต่งตั้งพระพรมมุณี
เลขาธิการสมเด็จพระสังฆราช
ให้เป็นรักษาการเจ้าคณะภาคธรรมยุทธ์

ส่วนกรณีของตำแหน่งจ้าวาดวัดสะเกด
และวัดสามพระยาที่ว่างลงนะครับ
ขณะนี้ยังไม่มีการแต่งตั้งเจ้าวาดรูปใหม่นะครับ

แล้วก็รองเจ้าอาวาสปฏิบัติหน้าที่แทนอยู่แล้ว
ขณะที่เรื่องการแต่งตั้งกรรมการมหาเทรสมาคม
เพื่อปฏิบัติหน้าที่แทนตำแหน่งที่ว่างลงไปนั้น

เรื่องนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการหารือของกรรมการมหาเทวรัฐสมาคม

ยังไม่มีการนำเรื่องนี้เข้ามาหารือ

นี่ก็เป็นการตรวจสอบดำเนินคดีการทุจริตเงินทอนวัดล็อตสามนะคะ
ยังไม่หมดนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมล็อตสี่

องพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะทำยังไงให้มันไม่มีการทุจริตแบบนี้อีกนะคะ
ที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยมีทุกปีมีทุกปี

แล้วก็ยังไม่หมดด้วยเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติม